เริ่มต้นกันที่ความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายขับรถเก๋ง
ตามไปประกบยิงผู้ช่วยสอสอพักภูมิใจไทย

จนกระทั่งรถเสียหลักไปชนกับต้นยางพารา
แล้วก็คนขับเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ

เราก็ไปถามหัวหน้าพักภูมิใจไทย

ก็ถือว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็ต้องใส่ใจ

โทรสายตรงไปที่ผู้การพัทธลุงเลยนะคะ
ให้ช่วยตามความคืบหน้าคดีนี้
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้านะคะ
วันนี้ลงไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ที่เกิดขึ้นด้วยตัวเอง
กลับไปให้คุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลกันแบบนี้ก่อนนะคะ
จริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นคือช่วงค่ำสิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
เกิดเหตุคนร้ายขับรถเก๋งเป็นยานพานะ
หมายเลขทะเบียนกไก่กไก่หนึ่งเก้าเก้าเก้าพัทธลุง
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายหัวถนนท่านช่วยชะรัฐ
ในพื้นที่หมู่หกตำบลนาท่อมอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
คนขับหักหลบไปไปชนเข้ากับต้นยางพาราค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพโคกชะงายไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปพบนายสุนทรเรืองแก้วอายุห้าสิบปี
นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ในจังหวัดพัทธลุง
คือถ้าเกิดว่าไปพัทธลุงคนในท้องที่รู้จักกันดี
เป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่นะคะ
แล้วก็เป็นผู้ช่วยของนายฉลองเทิดวีรพงศ์สสพัทธลุง
เขตสองพักภูมิใจไทย ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่เบาะนั่งคนขับ
สภาพศพตอนที่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยคือมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ลำตัวเนี่ย
แผลด้วยกันนะคะไปตรวจสอบตัวรถเองก็มีรอยกระสุนฝั่งคนขับ
แล้วก็กระจกหน้าก็แตกห่างออกไปบนถนนสักประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร
นับรวมแล้วคุณคะถึงต้องใช้คำว่าถล่มอะสิบห้านัดนะคะตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ

ทีนี้นายสุนทรผู้ตายพยายามเร่งเครื่องหลบหนี
หลบหนีด้วยความเร็วที่สุดแล้วก็เสียหลักพุ่งข้ามเลน
ชนเข้ากับต้นยางพาราในสวนยางพารา
สภาพรถก็เลยเละแบบนี้ค่ะค่ะส่วนทางคดีนะคะ
ล่าสุดวันนี้พลตำรวจโทรณสินผู้สาระ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่เก้าค่ะ
เดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยตัวเองเลยนะคะ
และมีการเรียกประชุมชุดสืบสวนสพโคกชะงาย
เร่งคลี่คลายคดีเจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
พร้อมกับประสานศูนย์นิติวิทยาศาสตร์เก้าสงขลาตรวจสอบวิถีกระสุน
และเอาไปเทียบเคียงว่ากระสุนที่เจอเนี่ย
เคยใช้ในการก่อเหตุกับคดีอื่นหรือไม่
คาดว่าคนร้ายนะคะน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
และเป็นมือปืนอาชีพด้วย
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ไปถามชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
ชื่อว่านางประดับทองร่วงอายุหกสิบสามปีค่ะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงปืน
คิดว่าเป็นเสียงประทัด
เพราะบางคนเขาถูกหวยเวลาถูกหวยเสร็จแล้วจะมีการจุดประทัด
บอกคิดว่าเป็นเสียงประทัดไม่คิดว่าจะเป็นการยิงกัน

คันที่ผู้ตายขับเนี่ยพุ่งข้ามฝั่งของถนน
หน้าร้านตัวเองไปและพุ่งเข้าไปสวนยางพาราข้างร้าน
ก็วิ่งออกไปดูเลยค่ะก็พบว่าในรถมีคนเสียชีวิต
เอาฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ตอนได้ยินเสียงนี้นึกว่าเป็นเสียงอะไรอะค่ะ
ตอนที่ได้ยินเสียงก็เข้าใจว่าคนเขาซื้อหวยถูกหวย

แล้วก็สักประมาณไม่ถึงสักสองนาทีได้มั้งรถนี่ก็มา

ได้เห็นรถคันอื่นผ่านไหมอะไรไหม
คันนี้แต่ที่เขาลอยผ่านร้านเราไง
คุณผู้ชมคะคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยสสพักภูมิใจไทย
เขตสองถูกไหมคะทีนี้เราก็ต้องไปถามหัวหน้าพักก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เนี่ยนักข่าวไปถามอย่างนี้รู้เรื่องหรือยัง
คุณอนุทินบอกว่าทราบเรื่องแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเชื่อว่า
ปมการสังหารไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง
เพราะคนที่เป็นนักการเมืองเขาไม่ใช้วิธียิงกันตายแบบนี้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองจริง
คุณอนุทินเสียหนูก็นักเลงเหมือนกันนะคะบอกว่าคงยากที่จะจบนะ ทีนี้คุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้เนื่องจากว่าผู้ตายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเดี๋ยวจะต้องติดตามเรื่องนี้อย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวจะโทรไปสอบถามผู้การจังหวัดอ๋อ
พัทธลุงเพิ่มเติมเรื่องของความคืบหน้าของคดีนะคะคุณผู้ชม
เราเองในฐานะสื่อมวลชนก็ตามคดีนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ ใช่ค่ะ